ดูเรื่องของศัยศาสตร์ความเชื่อนะครับเงินยวง
เพราะว่าชาวบ้านในจังหวัดกระบี่
เขาเชื่อว่าเงินยวงคลองท่อมที่ขุดพบในคลองข้างวัดคลองท่อม
สามารถที่จะป้องกันสัตว์มีพิษได้
ดังนั้นตอนนี้ก็เลยมีการนำมาเป็นวัตถุมงคล
ในการป้องกันสัตว์มีพิษแบบนี้นะครับ
เงินยวงที่พบในลำคลองข้างวัดคลองท่อม
ตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่เกือบตลอดสาย
ตอนนี้นะครับมีชาวบ้านเข้าไปตักดินทรายแล้วก็นำไปเผา
จึงจะได้เงินยวงหล่อเป็นก้อน
ส่วนวัดคลองท่อมได้นำไปจัดสร้างพระ
เพื่อให้ประชาชนได้บูชาด้วยนะครับ
โดยท่านเจ้าอาวาสวัดคลองท่อมพระมหาวิชาญนราธิโป
บอกว่าทางวัดได้ขุดค้นพบเงินยวงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ข้างอุโบสถต่อมาในปีห้าแปดก็ได้ขุดขึ้นมาจำนวนหนึ่ง
จึงจัดสร้างพระเพื่อให้ประชาชนได้บูชานำรายได้มา
บูรณอุโบสถที่ชำรุดสุดโทรมรวมถึงบริเวณวัดด้วยนะครับ
หลังมีการกล่าวถึงเงินยวงคลองท่อม
ว่าสามารถป้องกันสัตว์มีพิษทุกชนิด
ถ้ามีไว้ครอบครองสัตว์มีพิษ
ไม่กล้ากล้ำกลายไม่ กล้าเข้าใกล้ ค่ะ
และยังเชื่ออีกว่าถ้านำไปผสมน้ำมะนาว
ประคบจุดที่บาดเจ็บจากสัตว์มีพิษ
จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยและรักษาโรคได้นะครับ
นางประภัยจิตชนะกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปี

เงินยวงนั้นนานทีถึงจะโผล่ขึ้นจากลำคลอง
ซึ่งเป็นช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็ได้ขุดพบอีกครั้ง
แล้วก็นำไปหล่อเป็นกำไร
มาขึ้นรูปเป็นพระ นะครับ ค่ะ

โดยราคาจะคิดเป็นกิโลกรัมนะคุณ
กิโลกรัมละ ห้าพัน บาท

ที่ยังนิยมเรื่องของวัตถุเครื่องลาง
ของขลังแบบนี้นะครับ